มาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะอันนี้ต้องชื่นชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นฮีโร่เลยคุณนัทพงศ์ค่ะ
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุรถตกคูน้ำนะคะ
คือแล้วมันจมลงไปเนี่ยมิดหลังคา
เนี่ยเนี่ยค่ะปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถคันนี้สองคนนะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ไทยรัฐนี่เองนะคะ

สอนอดอนเมืองแล้วก็กู้ภัยเนี่ยไปช่วยรถยนต์คันนี้
ตกคูน้ำข้างทางแล้วก็มีคนติดอยู่ข้างใน
ตรงทางเข้าหมู่บ้านศรีการถนนสงประพานะคะ
ในรถคันนี้เนี่ยคือรถคันนี้จมน้ำมิดหลังคาเลย
คูน้ำเนี่ยลึกจากพื้นถนนลงไปสามเมตรอะค่ะ
รถถึงได้จมลงไปอยู่ในสภาพนี้
แล้วรั้วเหล็กหักไปสี่เมตรมีรอยครูดอยู่กับพื้น
ก็ต้องเอารถยกขนาดใหญ่มายกรถคันนี้ขึ้นจากน้ำ
คือมันสูงด้วยแล้วก็ลึกด้วย

ใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะกว่าจะยกขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
เรื่องนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีคนอยู่ในรถแล้ว
เขาหนีออกมาได้ทันนะคะผู้โดยสารปลอดภัยทั้งหมด
เพราะว่าคุณสุดอนเมืองอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสวนของบริษัทอาทิตย์จันทร์

กระโดดลงไปช่วยคนขับกับผู้โดยสารขึ้นมาค่ะ
คือเธอเล่าบอกว่าตอนนั้นกำลังกวาดใบไม้อยู่

ไปดูอ้าวรถชนรั้วพุ่งตกลงไปแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรมากเลยค่ะรีบกระโดดลงไปช่วยทันทีค่ะ
กระโดดไปเดินเหยียบบนหลังคารถแล้วก็

ทำยังไงที่จะให้เขาขึ้นมาได้ช่วยยังไง
เขาโผล่หน้าออกจากหน้าต่างมา

เราก็เลยเหยียบบนหลังคาก็ดึงเขาขึ้นมา
ก็คิดว่ามันลึกแหละแต่คือเราก็ต้องช่วยอะพี่
เพราะมันเห็นเป็นคนแรกอะเนาะ
เพราะมันไม่มีใครผ่านอยู่แถวนี้เลย

เรื่องนี้ส่วนหนึ่ง ก็มาจาก สติของ ผู้โดยสาร ด้วยค่ะกระโดดไปเลยเหยียบบนหลังคารถแล้วก็

เขาบอกเขารู้สึกเหมือนรถมันกระตุกสองสามครั้ง

แต่คนขับเนี่ยมีสติดีมาก
กดกระจกหน้าต่างรถลงมาก่อนที่รถจะจม
ก็เลยออกมาได้ เนี่ยค่ะคนก็เลยเข้าไปช่วยได้เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็มีคนกระโดดลงมาช่วยก็เลยดึงขึ้นจากน้ำได้ทัน
ก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีที่มาช่วยเหลือด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวคงต้องไปสืบสวนหาสาเหตุต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ค่ะ